วันนี้นนทบุรีก็หนักนะฮะ แต่ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ค่ะ
ไม่เหมือนกับทางแถวชนบุรีระยองนะ
ที่มีจากเรื่องของบ่อนการพนันนะครับวันนี้ผู้ราชการจังหวัดนนทบุรี
นายสุจินชัยชุมศักดิ์ ได้มีประกาศคำสั่งกำหนดพื้นที่
สถานการณ์แพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า โดยกำหนดให้จังหวัดนนทบุรี
เป็นพื้นที่ควบคุมนะครับยกเว้นพื้นที่หมู่ห้ากับหมู่หก
ตำบลเสาทงหินอำเภอบางใหญ่ที่ให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
โดยเฉพาะในพื้นที่ตลาดกลางบางใหญ่ซิตี้นี่คือคำสั่งที่ออกมานะฮะ
หลังจากมีคำสั่งออกมานะครับทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
นางนิสากรวิสิตสรอัตนำกำลังตำรวจกอรมนด้วย
ฝ่ายปกครองด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด้วย
ตรงนี้ครับ มากันร้อยกว่านายเอาประกาศคำสั่งของผู้ว่า
มาปิด ตรงนี้ฮะมาปิดประกาศว่าตรงนี้ต้องให้เป็นสถานที่ปิดชั่วคราว
ถามว่าตรงนี้คือที่ไหนนี่คนอยู่ด้านในเต็มเลย
นี่เป็นอาคารที่เขาเรียกว่าอาคารคอนโดสีชมพูเจ็ดชั้น นะ ค่ะ
แล้วเป็นสถานที่ที่เป็นที่อยู่ของกลุ่มแรงงานต่างด้าว อืม
ตอนนี้นะฮะให้สถานที่นี้นะครับเป็นสถานที่ที่ต้องควบคุมนะครับ
ท่านผู้ชมครับโดยให้ปิดชั่วคราวห้ามเข้าห้ามออก
เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากพนักงานเอาลวดหนามมาปิดทางเข้าออกเลย
เหมือนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นะครับ ปิดเสร็จก็ต้องให้ล่ามภาษา
เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานชาวต่างชาตินะครับมีพม่ามีลาว
มีไทยใหญ่ด้วยบางส่วนตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เผื่อใครอยู่ในพื้นที่ชนบุรีนะฮะ สาเหตุ ที่ทางจังหวัดนนทบุรีต้องออกคำสั่งเข้ม
ก็เนื่องจากตรวจพบโควิด สิบเก้า ระบาดรอบใหม่แล้วส่วนใหญ่ติดเชื้อมาจากแรงงานต่างด้าวแทบทั้งหมดนะครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็พักอาศัยอยู่รวมกันในอาคารเมื่อสักครู่นี้อาคารคอนโดสีชมพูเจ็ดชั้น
ทางศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า นนทบุรีประเมินสถานการณ์แล้วนะครับ
แล้วก็มองว่านับวันจำนวนจะเพิ่มสูงขึ้นด้วย ก็เลยเสนอให้ผู้ราชการจังหวัดออกคำสั่ง
ปิดสถานที่นี้เป็นการชั่วคราวห้ามบุคคลเข้าออกนะฮะ
จะได้ตรวจคัดกรองโรคสำหรับผู้ที่พักอาศัยอยู่แล้วก็ไม่เป็นการออกไปแพร่เชื้อต่อไป